คงจะได้เห็นข่าวคุณหนิงปณิตาแล้วแหละ ที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาในครอบครัวของเขาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอาการของคุณหนิงค่ะ ค่ะ

คุณผู้ชมคะมันบีบหัวใจทั้งคนถามและคนตอบจริงนะคะ

แล้วก็ขอถามคุณหนิงตลอดนะคะว่าพี่หนิงคุณหนิงสะดวกตอบไหม

แต่ขอให้ข้อมูลเท่าที่จะให้รายละเอียดได้

ก็เข้าประเด็นเรื่องปัญหาครอบครัวของคุณหญิงเลยนะคะ

แต่อยู่ในช่วงที่แก้ไขปัญหานั้นอยู่ค่ะ
ยังอยู่บ้านเดียวกันยังใช้สถานะครอบครัวนะคะ
ซึ่งถ้ามีความชัดเจนเกี่ยวกับทางออกของปัญหาเมื่อไหร่
คุณนิ้งบอกเลยนะคะเขาใช้คำว่า
ความเป็นนิงทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว
ก็คล้ายกับว่ายังไงก็เดี๋ยวจะออกมาเคลียร์

แต่สิ่งที่คุณหนิงบอกว่าอยากจะขอความเห็นใจในฐานะคุณแม่ก็คือ
น้องนิรินลูกสาววัยสิบเอ็ดของเธอเนี่ย

เพราะฉะนั้นอะไรในโลกโซเชียลที่เขียนกัน

ไปฟังเสียงหัวอกคนเป็นแม่หน่อยค่ะ
นิงไม่เคยไม่เคยรู้สึกน้อยใจสื่อ

นิงอยากจะขอทุกคนสักเล็กน้อยว่า
ตอนนี้เวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงถึงเรื่องของหนิงอะ
ลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วอะค่ะ
แล้วก็ต่อจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์
แต่ก็เริ่มอ่านภาษาไทยคล่องแล้ว
ทุกเรื่องมันจะถูกจาลึกเอาไว้
บนโลกออนไลน์ที่ที่มันลบไม่ได้
อ่านะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
เพจหรือคอมเมนต์ใดก็ตามแต่ที่ไม่น่ารักนะคะ

ที่เมื่อวานต้องตอบเรื่องข่าวโยงใยเหมือนกัน

ว่าสามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ของเธอเนี่ย
ร่ำรวยมาจากเรื่องเว็บพนันหรือเปล่า

ทุกคนต้องถามว่าดารงดาราที่มีสามีรวยเนี่ยทำอะไรค่ะ

แล้วก็บอกว่าเท่าที่ทราบคือสามีเป็นนักธุรกิจมานานแล้ว

แต่ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มีเหมือนกันนะ

เชื่อว่ารายได้ทุกอย่างของสามีที่มีมา

ค่ะ มีที่มา
ค่ะมีที่มา เออก็คือแบบว่าสบายใจได้
บายใจได้เพราะได้เป็น แรก ใช่ ก็

ก็หวังว่าเออก็คิดว่าไม่มีค่ะ
เรายังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดสงสัย
ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหรวยจังเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ยังใช้ชีวิตยังทำงานอยู่